เมื่อวานกู้ภัยของนนทบุรีเขาได้รับแจ้งว่าบ้านนี้
มีผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเยอะและท่านก็อายุเยอะแล้วอายุหกสิบห้าปี
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปช่วยแหละครับ
แต่ว่าการช่วยเหลือลงมาจากบ้านพักชั้นสองก็ค่อนข้างเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เพราะว่าผู้ป่วยหญิงรายนี้วัย หกสิบห้า ปีเนี่ยน้ำหนักของท่านถึง สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับ
นี่แหละฮะอาสาสมัครกู้ภัยมูลที่สยามนนทบุรีได้รับแจ้งนะครับ
ว่าบ้านหลังนี้มีผู้ติดเชื้อจริงมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสามคน
ลูกสาวแล้วก็หลานชายแล้วก็คุณแม่ท่านนี้
วัย หกสิบห้า ปี น้ำหนักตัวของท่าน สองร้อยสามสิบ กิโล
คุณดูสิฮะตอนที่ต้องยกลงมาตรงบันได
จากชั้นสองลงมาเพื่อจะนำท่านขึ้นรถ
ก็อย่างที่บอกไปเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องหาวิธีใช้วิธีในการให้ท่านขึ้นนอนบนเปล ค่ะ
และหลังจากนั้นใช้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งหมดเก้าคน
เก้าคนก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ยกด้านบนสองคน
ยกด้านล่างสองคน และด้านล่างเนี่ยนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่คอยดันหลัง
ขอดูตอนลงบันไดหน่อยนะครับตอนลงบันไดเนี่ยนะฮะ ตอนยกเปลนะคุณ
ด้านบนสองคนแต่ด้านล่างเนี่ยนะครับจริงมีเจ้าหน้าที่ยกสองคน
แต่อีกสี่คนต้องคอยดันหลังไว้เหมือนต้องคอยค้ำไว้คุณนะ
ดันไว้ไม่ให้ล้มหรือไม่ให้สะดุด
เพราะจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยได้
และด้านบนเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามีคนยกสองคนใช่ไหม
ส่วนอีกคนคอยดูความปลอดภัยอยู่ด้านบนอีกคนหนึ่ง
รวมทั้งหมดเจ้าหน้าที่ที่ยกผู้ป่วยท่านนี้ลงมาคือเก้าคนนะครับ
ท้ายที่สุดก็ลงมาด้านล่างได้
แล้วก็นำขึ้นรถพยาบาลเพื่อไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทางด้านประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าได้จัดทีมกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อโควิด
แต่อุปสรรคที่เจอก็คือเรื่องของผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการเคลื่อนย้าย
ที่ต้องระมัดระวังรวมถึงใช้จำนวนคน
ของเจ้าหน้าที่เยอะพอสมควร
รวมทั้งชุดทั้งหมดที่มารับก็คือสิบห้าคนนะครับ
แล้วอุปสรรคของเราที่ได้รับแจ้งมา
คือผู้ป่วยมีน้ำหนักสองร้อยสามสิบโลครับ
เราก็เลยต้องจัดทีมมาพอสมควรครับ
อุปกรณ์มาเราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าอยู่ข้างบนสูงด้วย
เราก็เลยทำเอาระบบช่วงระบบเชือกมาทั้งหมดเลยแล้วก็
แต่มาถึงดูหน้างานแล้วก็โอเคครับ
แต่ว่าทำงานได้เนื่องจากเราจะเอาใส่อุปกรณ์หาเปย์
แล้วก็ยกออกขึ้นมาค่อนข้างสะดวก
แล้วก็ทำงานได้ก็ภารกิจรับลื่น
นะครับเราก็เรียบร้อยครับภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นครับ
นะครับคือผู้ป่วยท่านนี้คือถ้าน้ำหนักก็เยอะใช่ไหมฮะ
แล้วก็อายุก็เยอะแล้วท่านขยับตัวไม่ค่อยสะดวก
แล้วก็มีอาการอ่อนแรงแล้วก็หายใจติดขัดแล้วนะครับ
ส่วนตัวของลูกสาวแล้วก็หลานชายเนี่ย
ตอนแรกนะมีเจ้าหน้าที่จะมารับตัวไปก่อน
แต่ว่าลูกสาวกับหลานชายไม่ยอมไป

แต่ว่ามีความเป็นห่วงไงลูกสาวก็เป็นห่วงแม่นะครับ
ปล่อยแม่ไว้คนเดียวแบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
ท้ายที่สุดทั้งสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ด้านของนายมงคลนวลเกลี้ยงผู้มนวยการ
แขวงทางหลวงกรุงเทพก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือ
อย่างที่บอกไปมีรถพยาบาลมารับตัวลูกสาวและหลาน
จะไปรักษาแต่ว่าทั้งหมดก็ปฏิเสธการรักษา
เพื่อที่จะรอให้แม่ได้รับการรักษาก่อน
แล้วทั้งสองคนถึงจะยอมไปรับการรักษานะครับ
ผู้เป็นแม่ก็มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วย